ช่วงนี้เนี่ยที่เมืองทองเขามีงานด้วยใช่ไหม
แล้วปรากฏว่าผู้โดยสารจะไปเรียกแท็กซี่

เมื่อไหร่พวกนี้มันจะหมดไปสักที

คือมันมีขนาดไปแค่โลเดียวนะ
โลเดียวสามร้อย ถูกต้อง นี่ค่ะคุณผู้ชมจะไม่เป็นข่าวได้ยังไงลองดูหน่อยละกันสำหรับเรื่องนี้
เลือกแต่ผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติโอ้ถ้าเกิดหัวทองมาเลยยินดีกดรับเออยินดีให้ขึ้นรถเลย
หวานเจี๊ยบเลยล่ะ ใช่แล้วถ้าเกิดเป็นหัวดำคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยไม่รับ
ถ้าเกิดว่าจะรับจริงๆอ้าวคิดราคาแบบเหมาจ่ายเจ้าของโพสต์ให้ข้อมูลแบบนี้
คิดดูนะเรียกแท็กซี่ตอนทุ่มหนึ่ง จะไปลานจอดคือเอารถมานั่นแหละแต่ว่าลานจอดอยู่ห่างไปอีกหนึ่งกิโลอืม
คันแรกบอกว่าไปพี่สามร้อย กลืนน้ำลายเอื้อกเลยคันที่สองค่ะห้าร้อย ทีนี้ทำยังไง อืมโอ้โห
ท้ายที่สุดที่ไปลานจอดก็นั่งวินไปนะคะแต่ทีนี้ระหว่างที่กำลังรอรถเนี่ย
มีต่างชาตินะมาขอความช่วยเหลือบอกว่าให้ต่อราคาหน่อยนี่ก็เลยรู้เลยไงว่าอ๋อ
ไม่ใช่เราอย่างเดียวนี่นะที่โดนต่างชาติก็โดนเหมือนกัน
เพราะว่าต่างชาติเนี่ยนะคุณผู้ชมโดนนี่แบบราคาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยถึงห้าพัน
โอ้โห นั่งแท็กซี่อีท่าไหนห้าพันคุณผู้ชม

โอ้ มันขูดรีดกันชัดนะแบบนี้ ลองฟังดูหน่อยไหมคะเออ
ว่าเดินไปจุดนั้นมีทั้งแท็กซี่ที่เปิดไฟไม่เปิดไฟ
อืม ก็ทุกคนขอเหมาหมดแล้วผมก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยืนอยู่แถวนั้นค่ะ
ปรากฏว่าเขาโดนเรียกไปสีลมเนี่ยประมาณเกือบเกือบสี่พันนะครับผม
งานนี้มันเป็นงานใหญ่ซึ่งมีนักธุรกิจมาจากทั่วโลก
จากเมืองจีนจากอะไรต่างๆแล้วคนมาเยอะผมว่า มัน
หลายคนมาแล้วไม่ happy อะครับเนี่ยส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ถ้าเกิดเขาพูดกันต่อไปเอาไปโพสต์ลงเอาไปอะไรลงเนี่ย
แล้วมันกลายเป็นไวรัลทั่วโลกขึ้นมาเงี้ย
ผมว่ามันก็ไม่โอเคสำหรับประเทศเราถูกไหมครับ
โอ้โหดูสิไปอะไรนะศรีลมสุขุมวิทย์จากเมืองทองไปสี่พันห้าพัน
เกินไปแล้วถามทางขนส่งไหมล่ะถามค่ะ
เพราะว่าขนส่งเนี่ยกรมการขนส่งทางบกชี้แจงนะ
บอกว่าที่เมืองทองมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นพื้นที่เอกชน
กรมการขนส่งทางบกเองไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ
กำกับดูแลไปกวดขันเรื่องของการเรียกเก็บค่าโดยสารของแท็กซี่ได้
อย่างนี้ทำไงลูกค้าก็ซวยเลยหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมฟังนะคะตอนนี้มีการส่งผู้ตรวจการ
กองตรวจการขนส่งทางบกเนี่ยลงพื้นที่ร่วมกับผู้ตรวจการสำนักงานขนส่ง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ รถที่ให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา

ลองไปตรวจดูวันที่ผ่านมาเจออะไรไหม

เจอหนึ่งรายไม่กดมิเตอร์ก็เลยโดนปรับไป หนึ่งพัน บาท

ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเจอร้องเรียนได้เลย
ให้เบอร์เอาไว้สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ค่ะ
จำให้ได้นะรถสีอะไรทะเบียนรถอะไร
ถ้าจำชื่อโชเฟอร์ได้ก็จะดีมาก
แล้วพฤติกรรมเป็นยังไงบอกไปได้เลยแจ้งไปได้เลย
เดี๋ยวขนส่งจะได้ดำเนินการเอาผิดต่อไป
ออนุญาตแจ้งเบาะแสอีกที่ได้ไหม แยกปทุม ได้ค่ะ

ประทุมวันมุ่งหน้าแยกราชประสงค์

ตลอดเส้นทางที่ผมผ่านมานะ

แล้วก็เวลาเรียกปั๊บให้พูดภาษาอังกฤษ
แต่ก็คือจะได้ลดแต่ก็จะได้ราคาเหมาเหมือนเดิมนะ

คือจอดอยู่ยังไม่ได้มีโอกาสขึ้นเลย
คือวิธีถ้าเกิดพี่เบิร์ตบอกเนี่ยจะได้รถ
แต่ถ้าเกิดต้องจ่ายสี่พันห้าพัน เออ

ตรงนี้มีนะครับใครไม่รู้ก็รู้

ขึ้นแท็กซี่ทีไรเราเจอแต่พี่แท็กซี่ดี
ใช่น่ารักมากเพราะว่าพี่แท็กซี่ดี
ก็มีอยู่อีกเพียบเลยนะคะ ครับ